หน่อยที่จังหวัดเลยนะครับมีคนร้ายเนี่ย
จ่อยิงด้านหลังหนุ่มสักลายฮนุมาน
ขณะเตรียมทำกับข้าวอยู่ในครัวจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้มุ่งปมขัดแย้งไปที่เรื่องส่วนตัว
แล้วก็เรียกสอบคนใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านอยู่ ค่ะ
นี่นะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

มีบาดแผลถูกยิงที่สีข้างซ้าย

มีกระสุนปืนเข้ากลางหลังกับสี่ข้างซ้ายนะครับ
ก็ต้องใช้เครื่องมือเนี่ยคีบดึงหัวกระสุนออกมาเป็นหัวกระสุนลูกซองเบอร์สิบสองนะฮะ

ก็เพื่อมาตรวจสอบเรื่องของหัวกระสุนนะครับ

ท้องที่สพเชียงคานนะฮะท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวีรพันธ์โพทองอายุสามสิบเอ็ดปี จุดที่
เสียชีวิตเนี่ยเป็นห้องครัวในบ้านนะครับ บ้านพักอยู่ที่บ้าน
ตำบลบุฮมนะครับอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยนะครับ
ก็ มีร่องรอยบาดแผลนะฮะที่โคนขาซ้ายแก้มขวาด้วยนะครับ
รอบบ้านไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะฮะไปเจอศพเนี่ยคือค่ำ
เมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาด
ว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะกำลังเตรียมก่อไฟทำอาหารอยู่ แล้ว
คนร้ายเนี่ยลอบมาข้างหลังแล้วก็มายิงแบบไม่ทันรู้ตัว
หลังก่อเหตุคนร้ายก็อาศัยความมืดหลบหนีไป อ่า ช่วงเที่ยงที่ ค่ะ
ผ่านมาชุด อี โอ ดี นะครับแล้วก็ชุดสืบสวน ลงพื้นที่ไปเก็บ
หลักฐานเพิ่มเติม ไปเจอหมอนรองกระสุนปืนลูกซองสั้น ตกอยู่
ข้างเตาไฟ มีหัวกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ที่พื้นด้วย อันนี้เป็น

นี่นะฮะ วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปนะฮะ
เพื่อจะไปดูจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมไปตามความคืบหน้าทาง
คดีนี้นะ ค่ะใช่ค่ะก็ไปเจอนะคุณบอมบอกว่ายังเห็นคราบ
เขาบอกว่าผู้ตายนี่แหละคุณนี่ไม้ซีกนี้
เหลาเอาไว้ก่อเตาไฟไงตอนที่เขาต้องทำกับข้าว

แล้วหลังบ้านเนี่ยของตัวคนตายก็คือในวีรพันธ์เนี่ย

เจอรอยเท้าที่เดินทะลุไปยังบ้านอีกฝั่งหนึ่งได้
คาดว่าตัวคนก่อเหตุที่เป็นมือยิงเนี่ย
น่าจะหนีออกไปทางนี้นะคะ
แม่ของตัวนายวีรพันธ์คนตาย
แม่ชื่อนางแก้วโพทองอายุห้าสิบเจ็ดปี
แม่บอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสามคนนะ
เมื่อวานแม่ไม่ได้นอนหรอกนะที่บ้านนี้
แม่ทำงานนะแล้วห่างจากบ้านไปสักประมาณสองกิโล
ลูกอยู่กับยายหลังเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่า
ลูกชายในวิรพันธ์ถูกยิงตายแล้ว
เอาจริงแม่ยอมรับแหละนะที่ผ่านมาลูกติดยาตลอด
ติดยาจนหลอนโอ้ยทำร้ายคนในบ้านเป็นประจำ
แม่เองก็โดนมาแล้วเนี่ยต้องเย็บคางถึงสี่เข็มด้วยซ้ำ
ชอบตีแม่จนแม่อยู่บ้านไม่ได้แม่อยู่กับตัวลูกชายยังไม่ได้เลย
วิรพันธ์นอนก็ไม่ได้ต้องแยกกันอยู่
ติดยามานานพาไปรักษาไปบำบัดก็ไม่หายสักที
ส่วนสาเหตุที่วีรพันธ์โดนยิงจนตายแม่บอกแม่ไม่รู้ค่ะ
อาการแกก็หลอนไป หลอนไปหลอนมาค่ะ
ก็ตีแม่แม่เข้าบ้านไม่ได้ แม่เข้าบ้านไม่ได้นอนไม่ได้จ้ะ
ส่วนลูกชายเนี่ยที่โดนยิงเนี่ยคุณแม่คิดว่าสาเหตุน่ามาจากอะไร
ไม่รู้จ้ะหนูไม่รู้
หนูเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยู่ด้วย
หนูก็ไป รับจ้างหากินเลี้ยงแม่เลี้ยงลูก
นี่ทางแม่นะคะดูทางยายบ้าง
ยายชื่อนางใหม่โพดีค่ะยายโหอายุเยอะมากเลย

ยายบอกโอ้ตอนเกิดเหตุยายอยู่กับหลานนั่นแหละอยู่กับวีรพันธ์
ไม่ได้ยินเสียงปืนหรอกนะเพราะว่ายายหูตึง
แล้วตาก็พล่ามัวจนเกือบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว
ตอนเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเหตุรู้แหละว่าวิรพันธ์เขาทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
แต่เห็นเงียบไปนานก็เลยต้องค่อยคลานไปดูในครัว
ก็ตาไม่ดีไงพอตาไม่ดียายทำไงได้
ยายคลำไงคลำไปคลำมาเอามือคลำแหละ
คลำไปเจอตัววีรพันธ์
ก็เอ๊ะทำไมถึงนอนนิ่งก็เรียกเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบรับ
สุดท้ายยายบอกก็ไปตะโกนเรียกพยายามให้เพื่อนบ้านมาช่วยดูหน่อย
จนเพื่อนบ้านมาบอกว่าโอ้ยายวีรพันธ์ตายแล้ว
ทางด้านของชาวบ้านนะคะบ้านนี้อยู่ติดเลยนะคะ
อยู่ติดกันค่ะชื่อคุณนกแก้วประคองอายุหกสิบปี
เล่าแบบนี้ว่าตอนหนึ่งทุ่มกว่านะ
ตอนนั้นก็ยืนคุยอยู่กับเพื่อนบ้านอีกคนนึง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะได้ยินเหมือนกัน
แต่ก็ยังไม่ได้คิดว่ามันเป็นปืนหรือเปล่า

พอสิ้นเสียงไปเพื่อนบ้านที่ยืนคุยอยู่ด้วยกัน
เห็นเงาเหมือนลักษณะเป็นคนเดินออกมาจากบริเวณป่า
ข้างบ้านของตัวนายวิรพันธ์นั่นแหละ
จากนั้นอีกแค่สิบนาทีเท่านั้นได้ยินชาวบ้านมาบอกว่า
มีคนยิงกันฉุกคิดขึ้นมาเฮ้ย
ไอ้ที่ได้ยินปืนเสียงปืนแน่
แล้วเงาคนที่เห็นเดินออกมาน่าจะเป็นมือปืน
แต่ระบุรูปภัณฑ์สันธารไม่ได้ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงนะคะชื่อว่ายายแดงค่ะ

ยายแดงก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้บอกว่า
ตอนหนึ่งทุ่มตอนนั้นน่ะกำลังจะกางมุ้งเข้านอนแล้วนะ
ได้ยินเหมือนกันเลยได้ยินเหมือนกับเมื่อกี้เลย
คุณนกแก้วที่เขาบอกดังปุ้ง
ตอนนั้นโอ้สงสัยมีคนโยนก้อนหินใส่หลังคาบ้าน

พอผ่านไปสักพักโอ้ทำไมเสียงเอะอะโวยวายของชาวบ้านมากมาย
แล้วตะโกนบอกกันว่ามีคนตายมีคนตาย
เลยรู้ว่าอ้าวมีคนถูกยิงนั่นก็คือนายวิรพันธ์นั่นเอง

มาเอามะละกอข้างบ้านไปตำส้มตำอยู่เลย
แล้วยังมาบอกกับยายแดงด้วยว่าเออหิวข้าวนะยาย
ตัวเองก็ยังสงสัยนะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เพราะเอาจริงวิรพันธ์คนตายอะ

นิสัยสันโดดชอบอยู่แต่ในบ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะชื่อในชินสุพรรณคำ

ค่อนข้างไกลจากบ้านของคนตาย
แต่มีชาวบ้านนั่นแหละมาแจ้งเหตุ

ทางด้านของนายวิรพันธ์คนตายเนี่ย

หลายครั้งนะที่ตัวเองต้องเข้าไประงับเหตุ

ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำร้ายยาย
แล้วก็คนในครอบครัวกับแม่ของเขาเองนั่นแหละ

ชาวบ้านเคยให้ข้อมูลนะบอกว่า
ตัวนายวิรพันธ์คนตายเคยถูกทวงเรื่องเงินค่ายา

แล้วเนื่องจากว่าเขาบอกว่า
ตัวผู้ตายเนี่ยเป็นเด็กวิ่งยา
ชอบวิ่งยาแล้วเอามาขายต่ออีกที

จนเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันมาก่อนหน้านี้แล้ว

รอบนี้คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ อยู่บ้านไม่ได้เนาะตีแม่ตีอะไรอย่างนี้นะ เวลาคลั่งแบบเนี้ยเหรอคะ ครับแม่อยู่ไม่ได้แม่ก็ไปทำงานอยู่ที่บ้านติดดินแล้วก็ได้เช่ารีสอร์ทนอน เนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ทีนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะครอบครัวเองก็นำร่างของนายวิรพันธ์คนตายนะคะไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักค่ะก็มีญาติญาติมีชาวบ้านมาช่วยกันเตรียมงาน

ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไป

บอกว่าคุมตัวชายต้องสงสัย
อายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี

บอกว่าไม่เกี่ยวข้องค่ะกับการตายของนายวิรพันธ์

เพราะมีพยานที่เห็นว่าตอนเกิดเหตุ

ออกมาจากหลังบ้านของคนตาย

ปัญหาไปที่ปมขัดแย้งส่วนตัวค่ะ